ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องสะเทือนใจค่ะกรณีที่เด็กหญิง
ตัวเล็กนิดเดียววัยเก้าขวบ
ชวนพ่อพี่ชายฆ่าตัวตาย
หลังจากที่ถูกปลอมลายเซ็นไปค้ำประกันซื้อรถยนต์
แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัวเนี่ยนะคะ

บรรดาเหล่าดาราต่างก็ออกมาทยอยให้ความช่วยเหลือ
ล่าสุดค่ะนางฟ้าเดินดินของใครหลายคน

พี่อ้ำพัชราภานะคะก็ได้มีการสมทบทุน
ช่วยเคลียร์หนี้ให้กับน้องแล้วด้วยนะคะ
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยมาจากนายสามารถรอดวิจิต
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลบางมะพร้าว

มีลูกบ้านกำลังเดือดร้อนแล้วก็จะพากันฆ่าตัวตายยกครัว
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านแกก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ

ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายสุชน
ฤทธิรุษอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
พอไปถึงผู้ใหญ่บ้านไปพูดคุยกับนายสุชน
เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักแล้วก็เป็นคนที่ดูแลครอบครัวนี้
นะคะนายสุชนบอกว่ากำลังจะถูกสำนักงานบังคับคดียึดบ้านแล้วก็ที่ดิน
เพราะนายสุชนได้ไปเซ็นค้ำประกันเช่าซื้อรถยนต์
แล้วผู้เช่าซื้อไม่ผ่อนชำระ
บริษัทจึงส่งฟ้องมายังคนค้ำ
ซึ่งนายสุชนคุณสุชนยืนยันว่าตัวเองไม่เคยไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร
แต่มีญาติคนสนิทไปออกรถป้ายแดงเชื่อว่าอาจจะปลอมลายเซ็นของเขา
ซึ่งเขาเองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย
กระทั่งได้รับหนังสือว่าบ้านจะโดนยึดนี่แหละค่ะ
เล่าต่อ คุณสุชนบอกว่าที่ผ่านมาก็พยายามไปปรึกษากับผู้ใหญ่
เพื่อหาแนวทางออกแต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะ
ทุกฝ่ายต่างบอกไปว่ามันสายไปแล้วสายเกินไปสายเกินแก้แล้วนะคะ
ทีนี้ลูกทุกคนก็รับรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กระทั่งไม่กี่วันก่อนลูกสาวคนเล็กเก้าขวบเท่านั้นนะคะต้องชื่นชมน้องนะ
คือไม่ใช่ว่าชื่นชมกรณีน้องชวนฆ่าตัวตายนะคะ
คือน้องทำให้มันเป็นประเด็นคือมันมันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วสังคมเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือ

เอ่ยปากชวนพ่อพี่ชายไปฆ่าตัวตายน้องบอกกับพ่อบอกว่า
เรามาตายกันทั้งครอบครัวเถอะจะได้หลุดพ้นกับปัญหาหนี้สินเนสที
พ่อเองก็ตกใจที่ลูกพูดออกมาแบบนั้นนะคะ
หลังจากที่พอลูกพูดออกมาแบบนี้กลายเป็นประเด็นนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเอาเรื่องราวคือมาทำให้มันเป็นประเด็นขึ้น
แล้วก็การช่วยเหลือก็เข้าไปถึงครอบครัวนี้ค่ะ

ขึ้นเนี่ยนะคะมูลนิธิสิริสาโสของหลวงพี่อุเทนค่ะ
ได้รับทราบข่าวก็เลยประสานให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวนี้นะคะ
โดยหลวงพี่อุเทนลงพื้นที่ไปมอบเงินแล้วก็สิ่งของช่วยเหลือถึงที่บ้าน
อกจากความช่วยเหลือจากมูลนิธิแล้วนะคะ
นี่ค่ะคนสวยคนนี้คุณอ้ำพัชรภาชัยเชื้อนะคะ
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยื่นมือไปให้การช่วยเหลือครอบครัวของน้องวัยเก้าขวบเช่นเดียวกันค่ะ
อ้ำพัชรภาชัยเชื้อได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
และคณะสิทธิ์วัดท่าไม้มูลนิธิสิริสาโสของหลวงพี่อุเทน
ได้ยื่นมือให้การช่วยเหลือครอบครัวของน้องโดยจะเคลียร์หนี้สินที่เหลือให้ทั้งหมด
อ้ำได้ฝากหลวงพี่อุเทนไปบอกน้องแล้วก็ครอบครัวด้วยว่า
พี่อ้ำจะเป็นต้นบุญฝากความรักความห่วงใยมาให้
น้องไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดสั้นไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้วนะ
เพราะพี่อ้ำจะช่วยเคลียร์หนี้ให้นะคะ
โดยหนี้ที่ทางครอบครัวต้องชำระเป็นยอดทั้งหมด สี่แสนกว่าบาทค่ะ
ก่อนหน้านี้มูลนิธิแล้วก็อ้ำเนี่ยจะมีการช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ครอบครัวเนี่ยมีการกันเงินอยู่คุณ
ก่อนที่ครอบครัวก่อนที่มูลนิธิแล้วก็พี่อ้ำจะไปช่วยเหลือคุณรู้ไหมครอบครัวนี้

หากขายที่ดินที่บ้านก็จะได้เงินมาไม่เกินสองแสนบาทเท่านั้น

แปลว่าขายบ้านแล้วขายที่ดินแล้วก็ไม่พอใช้หนี้
สิฮะอืมผมขอกลับมาที่